ฆ่าโหด มีดแทงคอ มัดมือศพด้วยก้านกล้วย ไปที่มุกมุกดาหาร
ผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบถูกฆ่าเฮี่ยมยังไงล่ะแทงคอเฮี่ยมไหม เออ
ทุบหัวเยี่ยมไหมแล้วก็เอาก้านกล้วยน่ะมัดมือซะ
มัดมือซะคุณผู้ชม ก่อนตายเมียได้ยินเสียง ยอมแล้ว ยอมแล้วแล้ว
เข้าตรวจสอบผู้เสียชีวิตคือนายสุตตาศรี
หักทั้งสองข้าง มันจะอะไรจะโหดขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โห อืม
ที่ข้อมือเอาก้านกล้วยมัดเอาไว้คุณผู้ชม นางสาวอริสาเมียของผู้ตาย
เล่าบอกว่าเธออยู่บ้านกับแม่อีกหลังหนึ่งห่างไปร้อยเมตร
ทุ่มหนึ่งได้ฉันจำได้เลยทุ่มหนึ่งได้เมื่อวานนี้ได้ยินเสียงเหมือน
คนทะเลาะกันได้ยินเสียงคนพูดบอกยอมไหมยอมไหมแล้วก็ได้ยินเสียง
ตายบอกยอมแล้ว จากนั้นสิบนาทีคุณผู้ชมเสียงก็เงียบไป
กับแม่วิ่งมาดูอ้าวสามีฉันตายแล้วนะครับ
คือไปยังไม่ได้ตายทันทีนะนอนหายใจรวยรินรวยรินสักพักก็ตายครับ
ที่เราเห็นครั้งแรกมีอะไรปักที่คอมีอะไรไหม ไม่มีค่ะมีมีแต่มีตั้งแต่ไอ้กล้วย
ใบกล้วยนะ ใบกล้วยมาที่นี่อันนี้กันอยู่นะค่ะ อ่าใบกล้วยนี่หมายถึงมัด
มัดมือค่ะ ค่ะมัดมือสองข้างหนูเห็นก็แค่นั้นค่ะ มัดมือสองข้างเลยเหรอ
เบื้องต้นตำรวจอยู่ระหว่างการสืบสวนหาตัวคนร้าย
นะครับแล้วจะต้องเนี่ยครับเชิญเมียผู้เสียชีวิตคนเมื่อกี้เนี่ย
ไปสอบสวนเพิ่มเติมหน่อยแล้วก็จะต้องเรียกเพื่อนเพื่อนที่อ้าว
ที่เคยมาเสพกัญชาด้วยกันเนี่ยกับผู้ ตายเนี่ย มาสอบสวนด้วย อา ค่ะ
นะครับว่าสงสัยใครบ้าง ค่ะ